พลเมืองดีบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คือมีคุณลุงขับรถแท็กซี่ถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วคุณลุงอายุเยอะแล้วถูกทำร้ายจนอ่วมเลย
คือลุงแกก็ไม่ไหวแล้วอะแต่คนทำร้ายก็ไม่ยอมหยุด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะรถก็เยอะคนก็แยะ แล้วทำร้ายลุงขับแท็กซี่แบบไม่ยั้งเลยลุงแกก็ไม่ได้สู้แล้ว ลุงแกอายุเยอะสู้ ครับ ใช่ครับ ฮะ

แท็กวางมวยไม่สนโลกมีปัญหาอะไรก็คุยกัน
ไม่มีใครสันเสริญหรอกค่ะที่ทำร้ายร่างกายคนแก่
สงสารลุงแกบ้างแกมีอายุเยอะแล้ว

แล้วใส่แฮชแท็กมาว่าดินแดงเหมือนให้พิกัดเอาไว้อะค่ะน้องคิง ครับ
ทีนี้ค่ะพลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอกว่ามันมีจังหวะก่อนหน้าที่จะทำร้ายลุงอะค่ะ
เหมือนมีการชี้หน้าด่าก่อน
แต่พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้ไม่ทัน
พอยกมือถือมาถ่ายก็โดนใส่เข้าไปแล้วนะคะ
ลุงขับแท็กซี่คือไม่ไหวอะ
คือพยายามที่จะหลบก้มนี่ปัดป้อง
มีจังหวะที่ยกมือขอให้หยุดด้วยซ้ำนะ
แต่ผู้ชายที่ทำร้ายลุงไม่ฟังไม่หยุดด้วยค่ะ
ต่อยเข้าตาต่อยเข้าปาก

เจ้าของคลิปเนี่ยพยายามซูมถ่ายให้มันใกล้ที่สุด
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าอยากให้คุณลุงที่ถูกทำร้าย

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ทำร้ายร่างกายลุง
เราตามเรื่องให้เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ไปคุยกับพลเมืองดีที่เป็นเจ้าของคลิปค่ะ
เขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวาน
รถติดแล้วไม่รู้ว่าทั้งคู่นี้เขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แต่สิ่งที่เห็นก็คือจู่ก็จอดรถ
ผู้ชายเสื้อม่วงเดินไปชี้หน้าลุง
ด่าลุงคือลุงแกเป็นคนขับรถแท็กซี่นะคะครับ
แต่ลุงเองแกก็เถียงนะ ลุงเองด่ากลับ
มันมีช่วงจังหวะที่ก้มไปหยิบโทรศัพท์มือถือจะเอามาถ่ายคลิป
จังหวะนั้นชายเสื้อม่วง ต่อยลุงเข้าไปแล้ว
ดังนั้นช่วงแรกเลยถ่ายเอาไว้ได้ไม่ทันถ่ายเอาไว้ไม่หมดนะคะ ครับ
ไม่รู้จริงใครเริ่มก่อนแต่สิ่งที่เห็นคือ
ผู้ชายเสื้อม่วงด่าลุงก่อนลุงเถียงแล้วก็เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป
แต่สุดท้ายก็คือลุงแกก็ยอมแล้วอะ สู้ไม่ได้
สู้ไม่ไหวแล้วยกมือขอให้พอแล้วอะแล้วลุงแกก็แก่แล้วอะ
ทำไมถึงยังไม่หยุดอีกนะคะ
เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าคือหลังเกิดเหตุ
ก็พยายามจะเอาคลิปไปให้ลุงเพื่อเป็นหลักฐานไปแจ้งความ
แต่ตามไปไม่ทันตามลุงกันไปไม่ทัน
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เผื่อลุงแกจะเห็น

ต่อว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ เท่า ที่เท่าที่ผมเห็นลุงแท็กซี่เขาก็เปิดประตูลงมา พอเปิด ประตูลงมาเสร็จเขาก็เถียงกันประมาณสัก สิบยี่สิบวิอะประมาณไม่กี่ประโยคคือไม่รู้ว่าใครเปิดก่อนครับ ค่ะ อืมอืม ทีมข่าวของเราลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ถนนเส้นนี้จริงแล้วมันก็คือเส้น
พระรามเก้าก่อนถึงแยกประชาสงเคราะห์ค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นตอนเกิดเหตุ
มันเร็วมากชาวบ้านบอกว่าไม่ทันได้เห็นเหตุการณ์ ครับ
คาดว่าลุงขับแท็กซี่อาจจะขับช้า
ตามภาษาคนที่อายุเยอะแล้ว
ไม่ทันใจวัยรุ่นก็เลยไปต่อยกันเลย

อยากให้ใจเย็นกันหน่อยได้ไหมคือถนนเส้นนี้รถติดนะ

มันก็เลยมีเหตุกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนบ่อยเหมือนกัน

คืออย่างนี้คือรถติดไฟแดงใช่

ดงว่าใช้จังหวะรถที่ติดแล้วก็ลงมาต่อยกัน
หรือว่าอาจว่าหรือขับเกกันมาตั้งแต่นู่นหรือเปล่า

หรือว่าลุงส่วนมากแท็กซี่อะ
ถ้าคนแก่ๆขับก็จะขับช้าหน่อยใช่ไหม
อาจจะคนข้างหลังก็อยากจะไปเร็ว
แต่ว่าติดแท็กซี่ข้างหน้านี่อาจจะเป็นไปได้
นี่ก็เป็นการคาดการณ์ของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร

ก็ยังไม่เจอตัวคุณลุงแกนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามไปถามกับตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีใครไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้เลย
ลุงแท็กซี่น่าจะเจ็บพอสมควร